มาณสิบเอ็ดโมงใครอยู่แถวลำลูกกาปทุมธานีบ้างครับ
ได้พบเจอกับเหตุการณ์นี้ไหม
ไฟไหม้โรงงานผลิตกาวครับ
โอ้โหไฟก็ลุกควันก็ดำเสียงระเบิด
โอ้โหดูลูกไฟสิครับดูลูกไฟ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสิบเอ็ดโมงคุณผู้ชมครับ
ในพื้นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี

ต้นเพลิงนี่คือเป็นโรงงานผลิตกาวนำเข้านะครับ
แล้วก็จำหน่ายวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตกาว
แล้วก็มีถังน้ำยาเคมีขนาดสองร้อยลิตรนะครับอยู่ด้านในอีกเป็นจำนวนมากเลย
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำนะครับ
เพื่อควบคุมไฟไม่ให้ลามไปยังโกดังของบริษัทข้างเคียง
แต่ไฟมันก็ลามครับไปติดตัวโกดังด้านทิศตะวันออก
ซึ่งเป็นโรงงานที่อยู่ติดกันได้รับความเสียหายไปด้วย
ขณะเดียวกันไฟก็ลามอีกครับลามไปติดถังน้ำยาเคมียุ่งเลย

ที่คุณผู้ชมได้ยินไปนะครับติดต่อกันหลายครั้ง
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
จึงสามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้
เบื้องต้นพบว่าบริษัทต้นเพลิงได้รับความเสียหายทั้งหมดเลย
นะครับบริษัทต้นเพลิงนี่วอดทั้งหมดเลยนะ

จากการสอบถามทราบว่าขณะเกิดเหตุ
มีพนักงานทำงานอยู่ในโรงงานผลิตกาวประมาณยี่สิบคนครับ
วิ่งหนีเอาชีวิตรอดสิครับออกมาข้างนอกได้

นายสุภาพระดมเล็กนายกอบตลำลูกกา
เปิดเผยบอกว่าวันนี้ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ
แต่หลังจากนี้นะจะให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปตรวจสอบว่า
มันมีไหมสารเคมีที่ไปส่งผลกระทบต่อชุมชนต่อชาวบ้านเนี่ย
นะครับส่วนตำรวจสภลำลูกกานะครับ
กั้นพื้นที่เพื่อไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปพื้นที่ข้างใน
เพื่อรอการตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเขตหนึ่งต่อไปครับ